ไปดูกรณีผู้เสียชีวิตที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นหญิงวัย หกสิบห้า ปีที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายแรกของจังหวัด
แล้วก็ถ้านับที่สบคแถลงแล้ว
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบเอ็ด ของประเทศไทยนะครับ
ก็ยังมีการเก็บศพไว้ที่โรงพยาบาลนครพิงที่เชียงใหม่อยู่
เพราะว่าตอนนี้ต้องรอญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้ารายแรกของจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็เป็นรายที่ สี่สิบเอ็ด ของประเทศนี้
เป็นหญิงวัย หกสิบห้า ปี รับการรักษาตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม
เสียชีวิตจากการติดเชื้อไตวายเรื้อรังแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือด
วันที่ สิบสาม เมษายนศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิง
ก่อนหน้านี้สองวันก่อนก็เรานำเสนอไป
เพราะว่ายังไม่มีญาติติดต่อมาขอรับศพ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ปรากฏว่าน้องชายของผู้เสียชีวิตนะฮะ
ได้เตรียมการมารับศพของพี่สาว
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
โดยเปิดเผยว่าระหว่างที่เตรียมการเรื่องของพิธีทางศาสนาเนี่ย
เขาได้ฝากศพของพี่สาวไว้กับโรงพยาบาลซะก่อน
ให้เก็บศพพี่สาวไว้ที่แผนกรักษาศพก่อนนะครับ
แล้วก็ล่าสุดได้ติดต่อกับพระที่เคารพนับถือรูปหนึ่ง
ในการจัดเตรียมพิธีสวดบำเพ็ญกุศล
แล้วก็ชาปนกิจที่วัดเรียบร้อยแล้ว

จะได้นำศพของพี่สาวออกจากโรงพยาบาล

แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันเสาร์นี้เลยนะครับ

ทางตัวน้องชายของผู้เสียชีวิตก็ได้สอบถามแพทย์
แพทย์ก็ชี้แจงในรายละเอียดของการจัดการศพ
โดยบอกว่าได้มีการบรรจุในถุงซิปล็อกอย่างดีสามชั้น

น้องชายของผู้เสียชีวิตได้เล่าถึงสาเหตุ
พี่สาวติดโควิดสิบเก้า
ก็น่าจะมาจากการที่ลูกชายของพี่สาว
ซึ่งเป็นเซียนมวยแล้วก็ได้เดินทางไปดูมวย
สนามมวยลุมพินีที่กรุงเทพ
แล้วก็เดินทางกลับมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็ลูกชายของพี่สาวก็ป่วย
รับการรักษาตัววันที่ สิบห้า มีนาคม

ตอนนั้นนะครับหลังจากที่ลูกชายของพี่สาวกลับมาจากกรุงเทพ
พี่สาวก็อยู่ใกล้ชิดกับลูกชาย
แล้วก็มีอาการไม่สบายมีไข้
แล้วก็ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
คุณหมอก็อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลไปก่อน
แล้วก็ช่วงนั้นเองที่ออกจากโรงพยาบาล
ตัวลูกชายซึ่งเป็นเซียนมวยก็ขับรถมารับแม่ที่โรงพยาบาล

ตัวผู้เป็นแม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
แต่ว่าตัวลูกชายไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย
น้องชายของผู้เสียชีวิตก็เลยเชื่อว่า
จุดเริ่มต้นของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ติดมาขณะที่อยู่ในรถร่วมกับลูกชายนะครับ
สรุปกรณีนี้ติดโควิดสิบเก้าทั้งแม่และลูก
เข้าโรงพยาบาลพร้อมกันเลยนะฮะวันที่ สิบห้า มีนาคม
แต่ผู้เป็นแม่วัย หกสิบห้า ปีเสียชีวิตวันที่ สิบสาม เมษายน
ส่วนลูกชายยังถือว่าเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า

หลังการเสียชีวิตนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พูดถึงเรื่องของการติดเชื้อจากลูกไปสู่แม่นี่จริงก็ยังมี